อดผู้เสียชีวิตล่าสุดในขณะนี้พบตรลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุ
เพิ่งแถลงข่าวเนี่ยคือสามสิบแปดศพ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่ที่เกิดเหตุนะครับ
ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
รายงานสดสถานการณ์ล่าสุดเข้ามานะครับ

คุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับล่าสุดณขณะนี้
ศพทั้งยี่สิบหกศพที่อยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์
ถูกเคลื่อนย้ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ
โดยศพทั้งหมดทางมูลนิธิร่วมกระตันยู
จะนำศพขึ้นสู่รถตู้คอนเทนเนอร์ลักษณะแบบนี้ครับ
ศพทั้งหมดอยู่ภายในนี้
ตอนนี้ได้รับคำยืนยันนะคะว่าศพทั้งหมดนั้น
จะไม่ไปที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
แต่จะไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีแทน
เนื่องจากศพนั้นค่อนข้างมีจำนวนมาก
เกรงว่าจะรองรับศพทั้งหมดนั้นไม่ไหวนะครับ
แต่ทางธานีประสานมาแล้วว่าให้นำศพทั้งหมดนั้นส่งไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีได้เลย
และจะทำการชนะสูตรทั้งหมดอย่างละเอียดภายในคืนนี้นั่นเอง
นี่คือล่าสุดสดณขณะนี้
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกระตันยู
และมูลนิธิอีกหลายมูลนิธิที่อยู่ที่นี่ได้ร่วมกันเพื่อที่จะขนย้ายศพที่อยู่ที่นี่กันแล้ว
เมื่อสักครู่ผมได้พูดคุยกับผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ

ตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้วนะครับ

โดยเจ้า ตัวนั้นมีดีในเรื่องของยาเสพติด

ความไปความราบเขาบอกเขาว่าวันนี้เป็นงานนัด
คุ้มครองคำการจำเลย ซึ่งตัวสิบเอกปัญญานั้นจำเลย ในคดียาเสพติดนะครับซึ่งตัวของจำเลยก็คือสิบตำ
เอกปัญญา ยอมรับสภาพ
ได้ครอบครองจริงและชุบใบประกอบคำรับสาร
ภาพซึ่งสิบเรียนยาช่วงศาลคุณผู้ชมครับพอออกจากศาล ศาลช่วงบ่ายโมงครึ่งเพื่อที่จะ แต่สิบตำรวจเอกปัญญาไม่ได้มาศาลแต่กลับมาที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ตำบลอุทัยสวรรค์ที่นี่
แล้วก่อเหตุขึ้นโดยทนายความบอกกับผมครับว่าตัวของสิบตำรวจเอกปัญญานั้นค่อนข้างมีความเครียด
และก็บอกกับเขาว่าตัวของสิบตำรวจเอกปัญญาอาจจะไม่ได้เจอกับทนายความอีก
นี่คือรางสังหรณ์ที่ตัวของทนายความได้บอกเล่าให้กับผมฟังนะครับ
ครับซึ่งตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปคุณผู้ชมครับศพทั้งหมดที่อยู่ที่นี่
มีจำนวนทั้งสิ้นนะฮะตอนนี้ล่าสุดที่เสียชีวิตนั้นมีสามสิบแปดคน
บางส่วนไปแล้วที่เกี่ยวข้องกับคดี
ซึ่งก็ยอมรับครับว่าสิบตำรวจเอกปัญญานั้น
ว่าสิบตำรวจเอกปัญญานั้นปืนที่ใช้ก่อเหตุ
เป็นปืนที่เจ้าตัว ได้มาจากตอนที่ประกอบประกอบอาชีพตำรวจ
ก็คือรับราชการตำรวจนั่นเองเป็นพื้นที่มาอยู่ถูก ต้องมา
จับก่อเหตุนั้นได้มีการตรวจประวัติหรือไม่

ทางพบตรบอกนะครับไม่มีไม่มีข้อมูลในส่วนนี้แล้วก็ไม่มีข้อมูลในประวัติอาชญา
โดยตอนนี้คุณผู้ชมครับทางบริเวณที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก

เจ้าหน้าที่หลากหลายหน่วยร่วมกันบูรณาการแล้วก็ช่วยเหลือ
เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายศพออกมาและสำเร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย

จะถูกนำส่งไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเพื่อทำการชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียด
และทางเจ้าหน้าที่นั้นบอกว่าจะทำการชนะสูตรให้แล้วเสร็จภายในคืนนี้
แล้วก็จะพรุ่งนี้นั้นสามารถให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาได้
ทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็อยู่ระหว่างการ
ส่วนยุติธรรมก็อยู่ระหว่างการที่จะเดินทางมาที่ อบต.อุทัยสวรรค์ด้วยเช่นเดียวกัน
เพื่อที่จะมาติดตามความคืบหน้าที่เกิดขึ้นที่นี่
คุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้
ทางนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่บริเวณจุดนี้ด้วย
เพื่อที่จะเยี่ยมเยี่ยนญาติของผู้เสียชีวิตทั้งหมด
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ